สวัสดีครับผลงานของนักกีฬายอดเยี่ยมในวันกีฬาแห่งชาตินะครับ
ของฝ่ายชายแน่นอนนะครับหลายคนก็คงจะติดตากับผลงานของนักกีฬาหลายคน
แต่ว่านักมวยคนนี้ถือว่าสุดยอดแห่งปีนะครับกับสองไฟล์ที่เขาสร้างประวัติศาสตร์นะครับ
ในการแย่งแชมป์กลับขึ้นมาแล้วก็ป้องกันแชมป์อีกหนึ่งครั้งกับนักมวยที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ
แบบปอนต่อปอนด์นั้นคือศรีสะเกษ สามารถที่จะสร้างชื่อเสียงในรอบปีนี้ได้นะครับ
โดยวิธีภายในงานครับสำหรับวันกีฬาแห่งชาตินายวิทยาศักดิ์โคสุรัตน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับเป็นประธานในงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่น
เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติ ประจำปีนี้ครับที่อินดอร์สเตดียมหัวหมาก
วินาทีศรีสะเกษนะครับขึ้นรับรางวัลนะครับ เป็นไฮไลท์เลยนะครับใน สิบเอ็ด ประเภทรางวัล
คว้ารางวัลนักกีฬาอาชีพดีเด่นแซงหน้าโปรเม เอริยาจุธานุการนักกอล์ฟสาว
แล้วก็เมซี่เจชนะทิพย์สงกระสินนักฟุตบอลชื่อดังนะครับผลงานก็โดดเด่นนะครับ
ด้วยการน็อกโรมันกอนซาเลส ยอดนักชกในรุ่นเดียวกันในการป้องกันแชมป์ที่สหรัฐอเมริกา
ผู้ฝึกสอนนักกีฬาอาชีพดีเด่นไปครองเช่นเดียวกันครับ
ครับผมก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้รับรางวัล นักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยม ผมก็อดทนมาตลอดครับผมก็ กว่าจะถึงกว่ากว่าจะถึงจุด ทุกวันนี้ ผมรอรอเวลามาตลอดสามปี กว่าจะได้มาครับผม อยากจะฝาก น้องๆทุกคน ที่ดูพี่อยู่ก็ อย่าท้ออย่าถอยก็ขอให้สู้
รางวัลอื่นๆครับที่น่าสนใจก็มีน้องเทนนิสนะครับพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโดที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าสามแชมป์ภายในหนึ่งเดือนในรายการชิงแชมป์โลก
กีฬามหาวิทยาลัยโลกแล้วก็ซีเกมคว้ารางวัลนะครับนักกีฬาอาชีพ
ขออภัยนะนักกีฬาสมัครเล่นดีเด่นหญิงนะครับ
โดยทางโค้ชเชชยองซ็อกก็คว้ารางวัลเกียรติคุณผู้ฝึกสอนนักกีฬาต่างประเทศไปได้ด้วยครับ
ส่วนคุณหญิงปัธมาลีโสตระกูลครับนายกสมาคมแบดมินตันคว้ารางวัลผู้บริหารดีเด่น

ดมนะครับกับการแข่งขันฟุตซอลลีก
ขับเคี่ยวแชมป์กับทางชนบุรีในขณะนี้อยู่นะครับ